ยังต้องตามความคืบหน้าต่อนะคะเพราะว่ายังเจอกระเป๋าเดินทางไม่ครบเลย
ตามคำให้การของคนที่เขาเห็นเหตุการณ์แล้วก็อยู่ในเหตุการณ์

คือก่อนหน้านี้ที่กำแพงเพชรมีคนไปหาปลา
แล้วก็เจอกระเป๋าเดินทางลอยมาในน้ำ
กลิ่นมันโชยมากเลยเปิดมาเป็นศพคนอยู่ข้างใน
จากการตรวจสอบคือศพในหวางจุ้นอายุสามสิบปี
ถูกฆ่ายัดกระเป๋าเดินทางนะคะอยู่ในแม่น้ำปิง
ตอนนี้ค่ะก็มีการขยายผลต่อเพราะว่าคนในพื้นที่บอกว่า
อย่างน้อยได้ยินเสียงกระเป๋าเดินทางตกน้ำสองครั้งสามครั้งแน่นอน
คนขับรถตู้รถตู้สีดำเอาผาดนะคะ
เขาก็บอกว่าเขารับชายชาวจีนมาสามคนเป็นรถตู้เช่า
คนขับเองก็เป็นคนจีนแล้วชายสามคนนี้
ก็เอากระเป๋าเดินทางทิ้งสามจุด
ให้เขาไปรับกระเป๋าที่พัทยาแล้วให้ขับไปที่แม่สอดจังหวัดตาก
ไล่ทิ้งมาเรื่อยสามจุดนี่คือจุดสุดท้ายนะฮะที่ไปส่งเนี่ย
เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่แม่สอดค่ะ
ลงไปสามคนเนี่ย ผู้ชายสามคนนี้ค่ะตำรวจบอกว่าคนนี้แน่
ครับ สามคนนี้แน่ที่ร่วมกันก่อเหตุนะคะ
แล้วก็มาประมวลภาพจากกล้องวงจรปิด
แล้วก็ไล่ดูข้อมูลจากคนขับรถที่เป็นชาวจีน
ตำรวจกันคนขับรถเอาไว้เป็นพยานก่อนนะคะ
เพราะว่าคนขับรถบอกว่าจำได้แบบไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
ว่าจุดที่ทิ้งกระเป๋าเดินทางจุดไหนกันแน่จำได้จุดเดียว
ก็คือที่บริเวณสะพานสะพานลานดอกไม้
เมืองกำแพงเพชรเพราะว่าจุดอื่นมันเป็นช่วงกลางคืนหมด
อืมทีนี้ไล่ไปค่ะสามจุดนะคะ
ที่นายฉวยเหลียงคนขับรถตู้ตำรวจกันไว้เป็นพยาน
แล้วก็ตรวจสอบได้ข้อมูลมาว่า จุดแรกเนี่ยนะคะ
ก็คือที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาทิ้งกระเป๋าลงไปหนึ่งใบ
คาดว่าเป็นอุปกรณ์เครื่องมือที่ใช้ในการก่อเหตุฆาตกรรม
ครับ หลังจากมีการแวะที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง อืม
จุดที่สอง เป็นจุดทิ้งกระเป๋าเดินทางขนาดใหญ่สองใบ
ที่สะพานลานดอกไม้จังหวัดกำแพงเพชร
จุดนี้คนขับรถในฉวยเนี่ยจำได้ตรงนี้ทิ้งแน่
กระเป๋าแรกก็คือเจอศพในหว่างจุ้นส่วนอีกใบยังไม่เจอนะคะ
เขาบอกว่าทิ้งตรงนี้สองใบนะคะก็เลยคาดว่าอีกใบที่ยังไม่เจอ
อาจจะเป็นศพของแฟนสาวของนายหวาง
เพราะว่าแฟนสาวของในหวางเนี่ยค่ะชื่อว่านางซูบิงอายุยี่สิบเก้าปี
มาเมืองไทยพร้อมกับนายหวังจุ้นผู้ตายตั้งแต่สิบสองกุมภาพันธ์แล้วหายไปเลย
ตามตัวไม่เจอจนตอนนี้ก็ยังไม่เจอครับนี่นะคะส่วนจุดที่สามค่ะ
จุดที่สามคือที่บนดอยในอำเภอแม่สอด จังหวัดตาก
กระเป๋าเหมือนกันแต่เป็นกระเป๋าขนาดเล็กสองใบ
เป็นกระเป๋าเครื่องใช้ของผู้ตาย
ซึ่งก็คือนายหวางจุ้นอายุสามสิบปี
และกระเป๋าของเพื่อนสาวคนสนิทหรือแฟนสาวของเขาก็คือนางซูบิงอายุยี่สิบเก้าปี

ชายชาวจีนสามคนคาดว่าหลบหนีไปพม่า
มีผู้ร่วมขบวนการอีกคนเป็นชาวจีนเหมือนกัน
คาดว่าอาจจะมารออยู่ก่อนหรืออาจจะตามมาสมทบภายหลัง
รวมแล้วอย่างน้อยน่าจะสี่คนนะคะ
ไม่ใช่แค่สามคนที่อยู่ในรถตู้แล้วก็ช่วยกันทิ้งกระเป๋าเดินทางนะคะ
น่าจะมีคนร่วมด้วยอีกอย่างน้อยคนหนึ่ง
พลตำรวจรีระวีพัฒน์อมรมุณีพงศ์
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดกำแพงเพชรบอกว่า
คาดว่าคนมีส่วนเกี่ยวข้องในเหตุฆาตกรรมนี้ สี่ถึงห้า คนเป็นชาวจีนทั้งหมด
ตำรวจจะเร่งรวบรวมหลักฐานเพื่อออกไหมจับให้เร็วที่สุด
ส่วนชาวจีนที่หนีไปพม่าเนี่ยค่ะ ใช้วีซ่าชั่วคราว
แล้วก็ต้องเดินทางกลับไทยก่อน
ไม่สามารถเดินทางไปประเทศที่สามต่อได้
คือชั่วคราวไปพม่าแล้วเขาต้องย้อนกลับมาที่ไทยถ้าเขาจะกลับจีนหรือไปไหนต่อนะ
ซึ่งผู้ตายเนี่ยค่ะตำรวจบอกว่ารู้จักกับกลุ่มที่ก่อเหตุได้ไม่นาน
น่าจะเป็นปมเรื่องของธุรกิจสีเทา
เพราะผู้ตายเองก็เป็นนักเสี่ยงโชคเดินทางเข้าออกพรมแดนอยู่บ่อย
ซึ่งต่างจากนักท่องเที่ยวชาวจีนทั่วไป
ที่เขามาเที่ยวก็ไปเที่ยวธรรมชาติไปสัมผัสวัฒนธรรม
แต่จากประวัติการเดินทางของผู้ตายเนี่ยค่ะเข้ามาออกไปบ่อยมาก

ปัญหาก็คือว่าทั้งสามคนนี้ที่ออกชายแดนประเทศเพื่อนบ้านไปแล้วเนี่ย

การขยายผลการติดตามจับกลุ่มตัวมันก็จะลำบากมากขึ้น
ใช่ค่ะแล้วก็ทางญาติของผู้ตายเนี่ยค่ะทั้งภรรยาทั้งแม่ก็มาจากจีนด้วยนะคะ
มาให้ปากคำกับตำรวจแล้วก็มายืนยันเรื่องของศพ
ว่าใช่ศพของนายหวางจุ้นจริง
แล้วก็ยังรอแฟนสาวคือนางซูบิงที่ยังไม่เจอ
คาดว่าเป็นเพื่อนสาวคนสนิทหรือแฟนสาวนะฮะ
เพราะว่าที่มาจากจีนเนี่ยมีภรรยาของนายหวางจุ้นเข้ามาด้วยนะครับ